มาต่อกันที่เหตุก่อความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดสงขลาคือคนร้ายเนี่ยมีการก่อเหตุปล้นรถกระบะมามาทำคาร์บอม
คาร์บอมนี้เป็นการทำขึ้นเพื่อลอบสังหารเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็คือต่อชดจนได้รับบาดเจ็บสองนาย
ทีนี้ย้อนกลับไปดูว่ารถกระบะคันที่เอามาทำคาร์บอมเนี่ยมัน
เป็นของใครสรุปแล้วเป็นของคุณครูท่านหนึ่งนะคะ
เป็นอดีตครูอายุหกสิบสองปีเกษียณอายุราชการเรียบร้อย
คนร้ายขโมยมาด้วยวิธีไหนจับคุณครูแขวนคอที่บ้านเสียชีวิต
แล้วก็ขโมยรถมาทำคาร์บอมนี่นะคะ
ส่วนเหตุการณ์คาร์บอมเนี่ยตรวจสอบไปเกิดขึ้นช่วงตีห้าที่ผ่านมา
บริเวณฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจสงขลา
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม นะคะ
อยู่ที่ตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาค่ะ
แรงระเบิดทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสองนายนะคะ
คือร้อยตำรวจเอกหญิงสินีนาฏคงพุทธ
สะเก็ดระเบิดที่หน้าอกด้านซ้ายอาการสาหัส
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจยาลา
และอีกหนึ่งท่านที่ได้รับบาดเจ็บคือร้อยตำรวจโทสมนึกแก้วหมุน
ถูกนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลเทพานะคะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่สามฝ่ายทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
พร้อมชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐานเก้า

พบรถกระบะที่ใช้ทำคาร์บอมค่ะเป็นรถอีซูซุหมายเลขทะเบียนจังหวัดสงขลานะคะ
ตรวจสอบทะเบียนไปย้อนกลับไปรถคันนี้เป็นของใคร
ตรวจสอบแล้วไปเจอว่าเป็นของนายอมตะสโมทานทวีอายุหกสิบสองปี
เป็นอดีตข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการแล้วบ้านพักอยู่ที่บ้านว่าหลังอำเภอสะบ้าย้อยค่ะ
พันเอกประโมทพรมอินโคศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านะคะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่าคนร้าย
ใช้ระเบิดแสวงเครื่องประกอบในถังแก๊สหุงต้มขนาด สิบห้า กิโลกรัม สองถัง
มีเหล็กเส้นตัดเป็นสะเก็ดระเบิดบรรจุไว้ในรถเอาไว้เป็นรถที่ทำเป็นคาร์บอม
โดยระเบิดประกอบขึ้นค่อนข้างสมบูรณ์และลักลอบนำคาร์บอมมาจอดไว้ก่อนรุ่งเช้า
แล้วก็จุดชนวนระเบิดขึ้น ต่อมาแปดนาฬิกากว่าๆนะคะ
เจ้าหน้าที่สามฝ่ายนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่บ้านของคุณครู
ซึ่งตรวจสอบย้อนหลังไปเป็นเจ้าของรถคันที่เอามาทำคาร์บอม
พอไปถึงบ้านคุณครูค่ะพบศพของคุณครูถูกแขวนคออยู่ที่ชั้นล่างของบ้านพัก
เนี่ยค่ะขออนุญาตเบลอนะคะสภาพศพมีเชือกสีขาวผูกคอแขวนไว้กับขื่อค่ะ
ความสูงประมาณสองเมตรแล้วก็มีการใช้เทปกาวพลาสติกสีน้ำตาลปิดปากไว้
มัดมือไพร่หลังมัดเท้าด้วยเชือกสีขาวนะคะ
ตรวจสอบบริเวณบ้านโต๊ะหน้าบ้านพบถ้วยกาแฟวางอยู่สี่ถ้วย

ปืนลูกกรดของผู้ตายหายไปหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายก่อเหตุปล้นฆ่าแล้วปล้น

อย่างน้อยน่าจะมีสี่คนกลุ่มคนร้ายแต่ว่าต้องรอการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งนะคะ
ส่วนบริเวณอื่นของบ้านพักของครูผู้เสียชีวิตเจ้าหน้าที่
ตอนนี้ปิดกั้นไว้รอตรวจสอบให้แน่ชัด
เพราะเกรงว่าคนร้ายอาจจะมีการลอบวางระเบิด
เพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซ้ำ
รวมทั้งจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุด้วย
สำหรับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่า
จะเป็นฝีมือของกลุ่มนายบูคอรีหลำโซะ

เป็นแก่นำแนวร่วมเคลื่อนไหวในพื้นที่ สี่ อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลา
และเมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงพบกลุ่มแนวร่วม

ค้นบ้านต้องสงสัยในพื้นที่อำเภอสบาย้อย

ขณะที่เจ้าหน้าที่สามฝ่ายระดมกำลังออกติดตามกลุ่มคนร้ายอย่างกระชั้นชิด
โดยเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายที่คาดว่าคนร้ายอาจจะหลบหนีไปซ่อนตัวในพื้นที่ สี่ อำเภอชายแดนค่ะ